เรามีเรื่องราวความน่ารักความใสของเด็กมาฝากกันครับ
จากคลิปนี้สรุปใจความได้ว่าลิซซี่สาวน้อยงอนพ่อที่ไม่พาไปเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเธอพร้อมตัดพ้ออย่างน่ารัก มันนี่แบบได้หัว
ใจแล้วเนอะ อืมดาวก็มาได้
นี่บ่ได้หัวใจวันนี้ก็บ่ได้ด

เป็นคนดื้อหรอ เป็นคนดื้อหรอ อืมน่ะ

ดื้อแล้วเนี่ย เอาให้แม่ครับดีกว่า เห็นไหม เออเดี๋ยวแม่ครับ
ไปแอวสองคนเขาดีกว่าเนาะ

เห็นใจอีป้อโยเพราะลำพัง

กันรู้เรื่องแต่นี่เจอลูกสาว
สุดลักงอนต้องใช้ความพยายาม

คุณพ่อ ส่วน
รื่องนี้คุณพ่อต้องเคลียร์ด่วนเพราะจากสีหน้า
แววตาของน้องภูแล้ว เรื่องนี้มัน
ต้องใหญ่จริงๆ ส่วนปัญหาที่ว่า
คืออะไรไปช่วยกันฟังครับ

แกล้งเหรอลูกเหรอ แกล้ง
แกล้ง ตาตา

นะ ใจไก่นะ อืม

อ๋อถ้าจะฟ้องกันขนาดนี้ผมว่า
ทางที่ดีพี่พอร์ตคู่กรณี

ส่วนตัวก่อนจะดีกว่า คลิป
นี้เห็นแล้วต้องบอกว่าน่ารัก
สดใสสมวัยเห็นแล้วพันให้หวนคิด

ใด จิตใจตรง

ชอบแบบนี้ อยากชอบ ทำไมอะลูก

สรุป

เนื้อหอมเหลือเกินเพราะคุณ